เรื่องนี้สลดจริงคุณผู้ชมที่อุดรธานี

แต่เหมือนเขาจะไม่รู้ตัวว่าคุณตาเขา
แล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงคุณผู้ชมยังเห็นเด็กเล่นอยู่เลยนี่ฮะบ้านหลังนี้เลยฮะ ครับ
เป็นบ้านกลางไร่เลยนะหมู่บ้านโนนเชียงค้ำหมู่สองตะบนทับกุงที่อุดรธานี
ผู้เสียชีวิตชื่อนายประพันธ์เพิ่มภูมิอายุห้าสิบสามปี
ร่างของเขาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นอนเปลือยกายเลยนะอยู่กลางบ้านเลย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสักสามวัน เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบเมื่อวานนี้ตอน
สี่โมงเย็นแล้วก็มีน้องก๊อตครับเป็นเด็กชายอายุห้าขวบ
หลานชายผู้ตายนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนื้อตัวมอมแมมแต่
คุณผู้ชมเห็นเสื้อผ้าน้องเขาไหมที่เปื้อนอยู่คือเลือดกับน้ำหนองผู้เสียชีวิต
เล่นอยู่หน้าบ้านโดยไม่รู้ว่า คุณตาน้องก็เสียชีวิตไปแล้วเจ้าหน้าที่เลยนำศพผู้ตายส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลครับ
แล้วก็ติดต่อให้ญาติเนี่ยนำตัวน้องก๊อตไปดูแลก่อนครับ
ส่วนที่ป่าช้าวัดปุญญาวาสบ้านลาดทองหมู่สิบสาม
ในช่วงค่ำเขาก็มีพิธีสวดอภิษฐรรมศพนายประพันธ์ผู้ตายครับ
ลูกชายของผู้ตายชื่อว่านายสิทธิพงศ์อายุยี่สิบปีก็พาหลานชายก็คือน้องก๊อตนี่แหละ
มากราบศพคุณตานี่ฮะจังหวะนี้เลย บอกว่าเสียใจแล้วก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก
ลูกชายผู้ตายเล่าให้ฟังโอ้โหคุณผู้ชมนี่ยิ่งบาดใจเลยนะ
จะเสียแม่ไปเมื่อปีที่แล้ว รอบนี้มาเสียคุณพ่อไปอีกครับ
แล้วตัวเองเป็นลูกคนที่สองของครอบครัวก็ทำงานอยู่น้องคาย
มีพี่ชายอีกคนนึง ก็เสียชีวิตไปแล้ว เหมือนกัน ล่าสุดอ่าโรงเรียนเปิดมาก็
ส่วนหลานชายก็คือน้องก๊อต เป็นลูกของน้องสาวครับ หนึ่งเดือนที่แล้วครับ
ที่ทำงานอยู่ในตัวเมืองอุดรกำลังเดินทางกลับมาบ้านแล้วล่ะ
ปกติคุณพ่อก็คือผู้ตายจะอยู่กับหลานสองคน
หลังน้องสาวเนี่ยเลิกกับสามี คุณพ่อเนี่ยรักหลานคนนี้มาก
รักน้องก๊อตมากแต่พ่อเนี่ยป่วยเป็นวรรณโรคครับ
หลังจากนี้ก็คงจะต้องให้น้องก๊อตเนี่ยไปอยู่กับพ่อของเขา
ด้านญาติผู้เสียชีวิตคนหนึ่งชื่อนางรัชนี คุณรัชนีเนี่ยเป็นคนแรกที่ไปพบศพครับ
บอกว่า ผู้เสียชีวิตมีอาชีพเผาถ่านขายครับ ครับ
เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อยี่สิบเก้าตุลาคมหลังจากนั้น
ไม่มีใครพบท่านอีกเลยครับเจอก็เจอแต่เพียงหลานชายเนี่ย
วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ก่อนที่คุณรัชนีจะได้กลิ่นเหม็นออกมาจากบ้าน
ก็เลยเข้าไปดูอ้าว พบว่านายประพันธ์เสียชีวิตไปแล้ว
คุณรัชนีบอกสงสารที่สุดก็หลานนี่แหละสงสารแล้วก็เวทนาหลานอย่างมาก
ต้องใช้ชีวิตต้องอยู่เล่นกับศพของคุณตานานมาสามวัน
แล้วหลานก็ไม่ได้บ่นหิวอะไรเลยนะคาดว่าน่าจะมีชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา
คงแบ่งน้ำแบ่งอาหารให้กินแหละโอ้ก็เบื้องต้นครับคาดว่าคุณประพันธ์
น่าจะเสียชีวิต จากโรคประจำตัวก็ คือวัณโรคอาการมันกำเริบฮะ เฮือนอยู่ในบ้านนี่กับตาบ่ เออ